ที่ต้องจับตาอีกเรื่องหนึ่งก็คือการประชุมรัฐสภา
เพื่อลงมติร่างรัฐธรรมนูลแห่งราชอาณาจักรไทย
แก้ไขเพิ่มเติมว่ามาตรา แปดสิบสาม และมาตรา เก้าสิบเอ็ด ในวาระสามนะคะ
ผลการลงมติในวันนี้เนี่ยนะคะที่ประชุมเนี่ยนะคะลงมตินะคะรับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระสามค่ะ
โดยสมาชิกวุฒิสภาเห็นชอบเกือบทั้งหมดนะคะ
เห็นชอบเนี่ยนะคะ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง คะแนนแบ่งเป็นสสสามร้อยยี่สิบสาม คะแนน สวหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คะแนน
และผลการลงคะแนนปรากฏว่ารัฐสภาให้ความเห็นชอบผ่านทั้งสามเงื่อนไข
ตามที่รัฐธรรมนูลกำหนดทั้งเสียงสสที่ได้เกินกึ่งหนึ่งเสียงจากสวให้ความเห็นชอบ แปดสิบสี่ เสียง
รวมถึงเสียงจากพักฝ่ายค้าน สี่สิบห้า เสียง
จึงถือว่าที่ประชุมให้ความเห็นชอบรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขนะคะ
ขั้นตอนต่อไปจากนี้ก็จะเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบหก วงเล็บ
คือพักไว้สิบห้าวันเพื่อนำร่างขึ้นทุนกล้าวทุนกระหม่อมต่อไปนะคะ
ซึ่งเป็นภารกิจของนายกรัฐมนตรีนะคะ
สำหรับข้อแตกต่างของการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา
และในอนาคตอันใกล้ก็จะมีจุดต่างอยู่ที่เดิมมีบัตรเลือกตั้งหนึ่งใบ
จะเลือกได้ทั้งสอสอแบ่งเขตและสอสอบัญชีรายชื่อ
ในกรณีนี้ถ้าเกิดพักไหนได้สอสอเขตเยอะก็จะได้บัญชีรายชื่อน้อย
อย่างเช่นพรรคเพื่อไทยถ้าได้สสเขตน้อยก็จะได้สสบัญชีรายชื่อเยอะ

ส่วนฉบับที่มีการแก้ไขจะมีสองใบค่ะ
ใบที่หนึ่งเป็นการเลือกสอสอเขต
ใบที่สองประชาชนสามารถเลือกพักที่ชอบได้
คือถ้าเขตไหนชนะแล้วชนะเลยได้หนึ่งที่นั่ง
ส่วนใบที่สองจะเอาคะแนนทั้งหมดมารวมกันแล้วหาร
เพื่อหาจำนวนของสอสอตามคะแนนที่ได้รับ
แล้วก็แก้สัดส่วนสสเขตบัญชีรายชื่อจาก สามร้อยห้าสิบ ต่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็น สี่ร้อย ต่อ หนึ่งร้อย นะคะ
เนี่ยค่ะขณะที่ทางฝั่งของพักเก้าไกลค่ะ
นำโดยนายพิธาลิ้มเจริญรัฐวันนี้แถลงจุดยืนการลงมติ
ร่างแก้ไขรัฐธรรมนุนวาระสามบอกว่า
งดออกเสียงเพราะพักไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนุน
มาตรามาตั้งแต่ต้นแล้วนะคะ
พักเก้าไกลบอกว่าพร้อมที่จะสู้ในทุกกติกา
ถึงแม้ว่าจะกังวลถึงจำนวนสสที่จะลดลงก็ตามค่ะ
มาดูครับไอ้การใช้บัตรใบเดียวที่ผ่านมาจะเป็นยังไง
ถ้าย้อนไปดูผลการเลือกตั้งที่ผ่านมาเห็นไหมครับ
บัตรใบเดียวปั๊บเนี่ยพักเพื่อไทยพักใหญ่ฐานเสียงเยอะ
เป็นยังไงปาร์ตี้ลิสต์ไม่ได้สักคนเดียว
ขณะที่พักพลังประชารัฐเนี่ยนะครับเป็นไงฮะ
โอ้โหสอสอมาเป็นกรอบเป็นกรรม
นายสมชัยศรีสุธิยากรนะครับระบุบอกว่า
เมื่อกติกาแบบเดิมเนี่ยผลที่เกิดขึ้นก็คือ
อาจจะทำให้พักพลังประชารัฐเสียเปรียบนะ
ในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วแต่การเลือกตั้งครั้งหน้า
เกณฑ์ที่ตั้งเอาไว้นะครับในการเลือกตั้งจะทำให้พรรคพลังประชารัฐ
อาจจะไม่มีสอสอแบบบัญชีรายชื่อนะ
เพราะถ้านำจากผลจากการเลือกตั้งซ่อมที่ผ่านมา
พลังประชารัฐชนะมาอย่างต่อเนื่องจึงจำเป็นต้องแก้ไข
ขณะที่นะครับนายสติธรธนานิธิโชธนักวิชาการนะครับ
วิจัยเรื่องการเลือกตั้งระบุว่า
การใช้สูตรเลือกตั้งแบบบัตรสองใบตามรัฐธรรมนูลนะครับ
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยนะ
พลังประชารัฐเนี่ยกับเพื่อไทยสูสีกันแพ้กันไม่มากหรอก
เพราะว่าเพื่อไทยเนี่ยพลังประชารัฐเนี่ย
องค์ประกอบของพรรคคล้ายกันในด้านตัวของผู้เล่นนะครับ
คือมีสอสอเขตในมือแข่งกันแหละ
เพื่อไทยก็มีความเป็นพรรคนะฮะมีกระแสพรรคช่วยผู้สมัคร
แล้วก็มีโอกาสที่จะเอากระแสพักไปได้ปาร์ตี้ลิสต์ด้วย
นี่แหละฮะไอ้บัตรสองใบมันคือเลือกคนที่รักเลือกพักที่ชอบ